เสียกล้องนะฮะเสียขายเการัดที่กาญจนบุรีที่กระโดดลงจากรถกระบะนะครับ

ล่าสุดนี่ภรรยาของเสียกล้องนะ
ไม่ใช่นางสาวแหม่มที่เป็นผู้หญิงคนสนิทนะ
ภรรยาของเสียกล้องบอกว่าถูกนางสาวแหม่มเนี่ย
ตามรังควานมาตลอดเลยนะเอาเรามาดูข้อมูลฝั่งนี้บ้างวันนี้
ทีมข่าวได้พูดคุยกับภรรยาของเสียกล้องครับนะฮะ
บอกว่าข้อมูลวันเกิดเหตุเนี่ย
นางสาวแหม่มเนี่ยตามมารังความนะฮะ
ตามมารังความเธอถึงหน้าคลินิกฝากคัน
เพื่อให้เธอเนี่ยเลิกกับเสียกล้องต่อหน้าลูกสาวอายุเจ็ดขวบด้วยซ้ำ
นอกจากนี้นางสาวแหม่มยังได้ผลักเธอด้วย
และยังได้ตบตีทำร้ายเสียกล้องด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูภาพไปนี่ฮะที่ยืนเถียงกันอยู่
เสียกล้องก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ
นี่แหละครับเธอยืนยันว่าสิ่งที่นางสาวแหม่มนะครับ
พูดเรื่องการอยู่กินกับเสียกล้องอย่างเปิดเผย
และครอบครัวรับรู้ไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะที่ผ่านมาเธอกับเสียกล้องก็ไม่เคยเลิกกัน
จนมีลูกคนที่สองอยู่ในท้องนี่แหละครับ
คือก่อนหน้านี้มันมันก็จะมีลักษณะเป็นการโทรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการโทรมีการแบบว่าเหมือน

มา มาแบบเวลาสามีเรามาหาลูกหาอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็ว่าก็ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ามาบ้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ

หลังจากที่เมื่อวานนะคะพี่นุ่นได้ฟังสิ่งที่คุณแหม่มเนี่ย
กับน้องชายเขาแถลงพี่นุ่นรู้สึกยังไงบ้างคะ
เราก็รู้สึกว่ามันก็ คือเอาเอาเอาถ้าเอาถ้าเอาเรื่องเรื่องการที่แบบว่าการ
อยู่กินของเขากับสามีเราหรือว่าที่เขาไม่รับรู้

รู้คือเขาเขามีรู้เขาต้องรู้เพราะ
แรกอะนุ่นก็ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบว่านิ่งเป็นพระอิฐพระปูอะไรเงี้ยคือก็มีการแบบไปตามไปทะเลาะกันไปเจอกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะบอกว่าเขาไม่รับรู้มันก็ไม่น่าจะใช่อะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้นะฮะไปดูฝั่งของนางสาวแหม่ม
มั่งเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐนะครับบอกว่า
เธอเองบริสุทธิ์ใจแล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะปล่อยให้เสียกล้องบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตแบบนั้นซึ่งตามภาพจากกล้องหลังรถเนี่ย
เห็นได้ชัดว่าเธอเนี่ยลงไปช่วยเป็นคนแรกและไม่มีการเข้าไปซ้ำเติม
ตามที่ญาติของเสียกล้องตั้งข้อสงสัยนะฮะคลิปนี้เราก็ดูกันหลายรอบแล้วนะครับ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าคลินิกที่เห็นว่าเธอเนี่ยบุกไปขณะที่
คุณนุ่นเมื่อกี้นี้กับเสียกล้องเนี่ยนะฮะพาคุณนุ่นเนี่ยไปฝาก
ไปฝากคันไปตรวจคันยืนยันว่าเป็นการไปเจอโดยบังเอิญ
เพราะเห็นรถของเสียกล้องจอดคู่กับรถของภรรยาเก่าจึงเข้าไปเคลียร์ใจ
แล้วก็ให้เสียกล้องขึ้นรถมากับเธอตามไปที่บ้านของภรรยาของเสียกล้องนะครับ
เธอยืนยันบอกว่าก่อนคบกันเสียโก้บอกเลิกกับเมียแล้วนะ
แล้วก็มาคบกับเธอได้ห้าปีมีลูกด้วยกันนะฮะตอนนี้อายุหกเดือน
หลังจากนั้นไม่นานก็มาทราบว่านางสาวนุ่นนะครับ
ตั้งคันได้ห้าเดือนก็เลยมีปัญหาทะเลาะกันมาตอนหลัง
อีกปัญหาที่เธอทะเลาะกับเสียกล้องบ่อยครั้งก็คือเรื่องของส่วนแบ่งทางธุรกิจที่เสียกล้องเนี่ยทำอยู่
โดยเสียกล้องจะนำรายได้เกือบทั้งหมดไปให้นางสาวนุ่น
ขณะที่เธอเนี่ยก็อยู่กินกันฉันสามีกับเสียกล้องได้แค่บางส่วนแม้จะช่วยทำธุรกิจ
แต่พอหลังเสียกล้องเสียชีวิตเนี่ยพี่ชายกับพี่สะพ้ายของเสียกล้องเนี่ยก็ฮุบธุรกิจทั้งหมดไปเป็นของตัวเองแล้วครับ
ทุกคนทางครอบครัวผู้ชายเขาก็รับรู้แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอด
ใช่พ่อแม่รับรู้ทุกคนรับรู้คือทุกคนรู้อะค่ะไม่ได้แอบไม่ได้ปกปิด
ถ้าบอกว่าแหม่มทำให้พี่ก้องเสียเราจะได้ส่วนนี้แล้วทำไมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตของพี่ก้อง
ญาติของพี่ก้องซึ่งเป็นพี่สะพ้ายกับพี่ชายถึงเอาเอาตรงกิจการที่ทำตรงนี้เขาเอาคืนไปหมดเลย
ใช่ซึ่งตรงนี้สื่อไม่ได้รู้ ว่าเราเขาทำอะไรบ้าง
ส่วนนายเจฟนี่คนนี้คนนั่งข้างๆแล้วเป็นน้องชายของนางสาวแหม่มเนี่ยที่พูดออกมาที่เสียงได้ยินในกล้องอะที่ประมาณปล่อยมันปล่อยมัน
คนนี้นะฮะยืนยันว่าไม่มีเจตนาคิดร้ายเพราะว่ารักและสนิทกับเสียก้องเหมือนกัน รักเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับรับที่จะให้คำปรึกษากับนางสาวนุ่นนะฮะ
ผู้หญิงคนสนิทขออภัยฮะนางสาวนุ่นภรรยาของเสียกล้องนะครับหลังจากนี้ต้องตามกันต่อนะครับว่าเรื่องมันจะจบลงยังไง
ต้องมีการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์แน่นอนนะครับแต่ว่าแม่เสียกล้องก็นะ เผาศพไปแล้วด้วยไม่รู้ว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้พิสูจน์เอาไว้เนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่านะฮะ ค่ะ